เริ่มเห็นสัญญาณกันมาจริงแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้จริงแล้วกระแสมันออกมาว่า
ทางพรรคเพื่อไทยจะเสนอคุณสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อ
ชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
แต่พอเห็นการโพสต์ของคุณมดดำลูกชายอะค่ะ
โพสต์นี้ก็เริ่มเอ๊ะยังไง
คือคุณมดดำโพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะว่า
พ่อภูมิใจนะที่พ่อยังเชื่อลูกคนนี้บ้าง
หนูเชื่อบนเส้นทางประชาธิปไตย
ยังสวยงามเสมอภูมิใจที่เป็นลูกพ่อ

สำหรับการโพสต์ของคุณมดดำคชาภาพิธีกรข่าวใส่ไข่ของเรา
ที่โพสต์ถึงคุณพ่อแบบนี้คือเป็นโพสต์ภาพคู่กัน
แล้วก็มีข้อความแบบนี้หลายคนมองว่า
เหมือนกับคุณสุชาติส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง
ผ่านทางลูกก็คือคุณมดดำ
คล้ายกับว่าจะไม่รับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรหรือเปล่า
ประมาณนี้นะคะอันนี้สัญญาณแรกที่ส่งออกมา
ทีนี้พอมาเช้าวันนี้ก็มีรายงานข่าวต่อเนื่องออกมาว่า
พรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อคนกลาง
ก็คือคุณวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าพักประชาชาติ
ชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเป็นทางออก
ลดความขัดแย้งระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
ทีนี้ค่ะสื่อก็เลยไปเกาะติดบรรยากาศที่พักเพื่อไทย
วันนี้คุณอุ้งอิ๊งแพทองทานชินวัฒ
ดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
เข้าร่วมประชุมสอสอด้วยนะคะ
ก็เพื่อไปฟังเสียงสอสอไปฟังเสียงกรรมการบริหารพรรค
เกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรนี่แหละค่ะ
แต่คุณอุ้งอิ๊งไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร

มีรายงานข่าวออกมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ
บอกว่าคุณอุ้งอิ๊ง คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ก็นั่งรถไปเจอแกนนำพรรคก้าวไกล

ไปประชุมสอสอในส่วนของพัก

แล้วก็มาคุยกันเองภายในพักด้วยแบบนี้นะคะ
นักข่าวก็เลยถามคุณภูมิธรรมในฐานะเป็นทีมเจรจา

รายงานข่าวที่บอกว่าจะมีการเสนออาจารย์วันนอร์เนี่ย
ยังพูดแบบนั้นแบบเต็มปากเต็มคำไม่ได้ซะทีเดียว

เป็นการพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดดีกว่า

รักษารัฐบาลประชาธิปไตย
และรักษาเจตจำนงของประชาชนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงและร่วมมือกัน
ทีนี้การทำงานของสองพักมีอุปสรรคไหมมันยากไหม
ทำไมดูเหมือนมันยากตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตำแหน่งประธานสภาแล้วเนี่ย
นักข่าวก็ถามนะคะคุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่า
ถ้าเราต้องยึดมั่นผลประโยชน์ของประชาชนก็คุยกัน

เพราะว่าพรุ่งนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัษฎรแล้ว
การทำงานร่วมกันเพื่อไทยก้าวไกลดูเหมือนมันจะมีอุปสรรคมันจะทำงานร่วมกันยากไหมคะหลังจากนี้ ก็เป็นความแตกต่างในกระบวนการ
ในระบอบประชาธิปไตยนะครับ เห็นถึงวิธีการหรือเห็นในรายละเอียดของปัญหาแตกต่างกันได้ แต่ยังไงก็ตามถ้าเรายึดมั่นในผลประโยชน์พี่น้องประชาชนและหลักการประชาธิปไตย
ยังไงก็คุยกันได้ยังไงก็ตกลงกันได้นะครับ
ก็ยังไม่อยากให้มีท่านะครับ
เดี๋ยวจะฟังจริงๆเอาของจริงดีกว่าว่าคิดกันยังไง
ก็วันนี้เราให้ความสำคัญกับที่ประชุมสองส่วนนะครับ
คือที่ประชุมสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรของพรรค
ร้อยสี่สิบเอ็ด คน แล้วก็ ที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งเป็นองค์กรตัดสินใจสูงสุดนะครับ
สิ่งที่อาจารย์วันนอร์พูดเมื่อวานก็ได้ใจนะครับ
คิดว่าถึงแม้จะเหลือเวลาอีกแค่ไม่
ตอนนี้ก็ไม่ใช่สี่สิบกว่าชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็แค่ยี่สิบ
ไม่ไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงนะครับ
ก็คิดว่าก็จะเป็นเวลาที่เราจะต้องหาทางออกที่ดีที่สุด
คุณภูมิธรรมดูเหมือนว่ายังไม่กล้าฟันธงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
คือยังไม่อยากพูดให้แบบเต็มปากเต็มคำ
จะเป็นอาจารย์วันนอร์จากประชาชาติ

คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็เป็นคณะเจรจาของเพื่อไทยเหมือนกัน
คุณสุริยะยอมรับตั้งแต่ก่อนประชุมเลยนะคะว่า
เพื่อไทยจะเสนอชื่ออาจารย์วันนอจากประชาชาติเป็นประธานสภา
โดยให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ค่ะคือบอกว่า
ถ้ากรรมการบริหารพักมีมติเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เนี่ย
ก็จะสามารถอธิบายชี้แจงกับสสให้เข้าใจได้ว่านี่คือทางออกที่ดี
เพื่อลดความขัดแย้งระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทย
ทีนี้ค่ะก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปที่ลงตัว

ก็เลยคิดกันว่าคนกลางนั่นแหละน่าจะเหมาะสมที่สุด
และคุณสุริยะบอกแบบนี้เลยนะคะว่า
แต่ไม่ได้ตอบนะคะว่าก้าวไกลรับข้อเสนอนี้หรือเปล่า

หลังประชุมคุณสุริยะพูดอีก
บอกว่าวันนี้คุยกันก็น่าจะเป็นแนวทางนั่นแหละ
ก็แนวทางที่ให้สัมภาษณ์ไปก่อนประชุม

ส่วนคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย
ก็พูดแบบกลางไม่ได้ฟันทงเหมือนกันนะคะ
ก็บอกว่าเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับการเจรจาทั้งสองฝ่าย

แต่ควรใช้เหตุใช้ผลพูดคุยกันยึดเป้าหมายเป็นหลัก
หมายก็คือรัฐบาลต้องเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ส่วนอาจารย์วันนอร์ท่านเหมาะสมที่จะเป็นหรือไม่เนี่ย

เห็นไหมคะคุณเศรษฐาไม่กล้าฟันทงคือตอบกลาง
คุณเศรษฐาบอกว่ามันตอบยากถ้าจะถามว่าท่านเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
เพราะว่ามันก็มีกระแสข่าวมีชื่อออกมาหลายคน
แต่ก็มองว่าทุกคนที่มีกระแสข่าวมีชื่อออกมา
ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์
ไม่เป็นธรรมนะถ้าจะตอบไปว่าคนไหนเหมาะสมหรือไม่อย่างไร

ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายยอมยอมกันบ้าง
เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ
วันนี้มติของพักเพื่อไทยเป็นอย่างไร
เราก็เคารพเสียงนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณเศรษฐานิดนึงค่ะ
เข้าใจว่าหลายๆท่านก็อยู่ในสถานภาพที่ค่อนข้างจะลำบาก

หรือมาจากพรรคเพื่อไทยหรือมาจากคนกลาง
มันก็มีคนได้มันก็มีคนเสียทั้งนั้นนะครับ
ผมผมอยากจะวิงวอนอย่างนี้ครับว่า
เราเราอยู่ด้วยกันเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นะครับ
ก็อันนี้เพิ่งเป็นการเริ่มต้นการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นอยากจะขอวิงวอนว่าว่าจะออกมาเอาคำไหนก็ตามที
ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ย ยอมกันบ้างนะครับ
แล้วก็เพื่อประโยชน์สูงสุด ของประเทศชาติ
เมื่อกี้นี้ทีมข่าวของเราพยายามจะให้ดูภาพสดที่โรงแรมแลงคาสเตอร์นะ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลขึ้นลิฟต์ไปแล้ว
พูดไม่ทันพอดีเล่าถึงคุณเศรษฐาอยู่
แต่ก็พยายามจะให้ดูภาพควบคู่กันไปนะคะ
ทีนี้มาดูคุณสุธินคลังแสงค่ะ
สสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
ยืนยันว่าบรรยากาศวันนี้ไม่ได้ตึงเครียดอะไรเลย
วันนี้มีข้อสรุปเรื่องชื่อประธานสภาผู้แทนรัศดร
ชัดแล้วแน่นอนแล้วประชาชนไม่ผิดหวังแน่
เดี๋ยวรอการแถลงก็แล้วกัน

กลัวล่มแต่เชื่อว่าไม่ล่ม ไม่ล่มแต่ว่า เพียงแต่ว่าอยู่ที่
การโหวตนายกนั่นอีกเรื่อง
หนึ่ง แต่เราแปดพรรคไปด้วยกันแน่นอน ก็ก็มีความสุข
ขึ้นอยู่ ก็สบายใจขึ้น

คุณผู้ชมคะส่วนทางก้าวไกลอะค่ะ
ที่ไปประชุมกันภายในตึกไทยสมิต
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรก่อนการประชุมนะคะ
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพัก
ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับนักข่าวมากนัก
คุณพิธาก็ประชุมตั้งแต่เช้าขึ้นลิฟต์ไปก็ไม่ได้คุยกับนักข่าว
แต่ว่าช่วงสักเที่ยงครึ่งคุณชัยธวัฒน์เนี่ยมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติม
เกี่ยวกับข้อสรุปตำแหน่งประธานสภาระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
คุณชัยธวัฒน์บอกสั้นแค่ว่ารอแถลง
หลังเสร็จรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาก็จะแจ้งรายละเอียดอีกทีนะคะ
นักข่าวก็อยากรู้อะเนาะคุณผู้ชมเนาะก็เข้าใจใช่ไหมคะ
นักข่าวก็ถามแบบอยากรู้อะคุณชัยธวัฒน์ก็พูดแบบซ้ำๆเหมือนเดิมว่า
รอแถลงทีเดียวรอแถลงทีเดียว
เดี๋ยวฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์นิดหนึ่ง
ขณะที่ทางอาจารย์วันนอร์นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าเคยยืนยันตั้งแต่ต้น ว่าไม่อยากรับตำแหน่งนี้
ก้ปัญหาก็พร้อม เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรค
ไม่มีปัญหาประชาธิปไตยเดินหน้าได้

แล้วก็พักเพื่อไทยเนี่ยเคลียร์กันให้จบก่อน
อาจารย์วันนอบอกว่าอะไรที่เกิดความล้มเหลว
ต้องช่วยกันแก้ไขนะครับพร้อมกับบอกว่า
เราเสียเวลาที่ประชาชนรอคอย และก็เสียดายสิ่งที่เขามอบหมายงานมาให้เรานะฮะ
พร้อมกับบอกด้วยว่าบรรยากาศในที่ประชุมพักร่วมแปดพักเมื่อวานนี้
เป็นไปอย่างราบรื่น คุยกันด้วยเหตุและผล
พักเพื่อไทยเองก็ชี้แจงกับที่ประชุมว่าในพักมีบุคลากรประสบการณ์สูง
อาจต้องขอใช้เวลาในการทำความเข้าใจเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ซึ่งตัวแทนทุกพักก็เข้าใจแล้วก็รอให้ทั้งเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลเนี่ย
หาข้อสรุปร่วมกันในวันนี้ ซึ่งณขณะนี้เราก็กำลังรอการแถลงข่าวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ